คุณผู้ชมมาดูอุบัติเหตุนี้ก่อนฮะชนกันสนั่นแยกไฟแดงที่สระแก้วนะครับ
และปรากฏว่ารถใหญ่สิบแปดล้อพุ่งเข้ามาชนรถที่ติดไฟแดงอยู่
รถที่ติดไฟแดงนะคุณนะในรถมีคุณลุงมีหลานตัวเล็กตัวน้อยอยู่ในรถ
คุณลุงไม่รู้จะทำไงต้องได้เอาตัวป้องกันหลานเอาไว้
แต่สุดท้ายเรียกว่าชนระเนรนาศเจ็ดคันยับเลยนะครับ
พบรถพ่วงสิบแปดล้อสภาพด้านหน้าพังยับเยินเลย
พุ่งเข้าชนกับรถคันอื่นโดยเฉพาะรถกระบะแข็บนะครับ
ซึ่งในกระบะแข็บมีผู้โดยสารนั่งกันมาสี่คน

อีกคันที่ถูกชนและมีผู้โดยสารบาดเจ็บนะครับ
ผู้โดยสารห้าคนมีคนหัวร้างข้างแตกไปหนึ่ง

แล้วก็ยังมีคันอื่นที่โดนเล็กโดนน้อยอีกนะคุณ

มีผู้โดยสารรวมสี่รายที่ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็ถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ

รถบรรทุกพ่วงสิบแปดล้อพุ่งเข้าชนขณะที่ติดไฟแดง

คุณลุงอภัยกับหลานรอดชีวิตปฏิหารนะคุณนะ
ก็เล่าให้ฟังบอกว่าตอนเมื่อวานตอนเย็น
เดินทางมารับหลานจากโรงเรียนเพื่อจะกลับบ้าน
หลังจากนั้นจอดติดไฟแดงอยู่สี่แยกนี่แหละฮะ
รถของผมเป็นคันแรกที่ติดไฟแดง
และเห็นเลยนะว่าสิบแปดล้อมันพุ่งเข้ามา

ลุงทำไงได้คุณขับหลบหนีก็ไม่ได้นะ
ก็ได้แต่กอดหลานเอาไว้เอาตัวป้องกันหลาน
ไม่ให้หลานได้รับอันตรายนะฮะ
เหตุการณ์นี้รอดมาได้ทั้งลุงหลานนะฮะ
ถือว่าโอ้โหพระคุ้มครองนะคุณนะ
ทางพนักงานสอบสวนสภ.เมืองสระแก้วอยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานทั้งหมด
รอสอบปากคำโดยเฉพาะรถพ่วงสิบแปดล้อนะครับ
แต่ที่ชาวบ้านเขาบอกอย่างหนึ่ง

โดยเฉพาะช่วงเทศกาลนะสงกรานปีใหม่ที่จะถึงวันหยุดแบบนี้
รถติดยาวเป็นกิโลกิโลและมีอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มันจะได้ใช้เป็นหลักฐานแล้วก็ป้อมปรามการขับโดยประมาทเนี่ยนะฮะ
แต่จนถึงป่านนี้หน่วยงานยังไม่ทำอะไรเลย